อันนี้ก็บนท้องถนนนะหัวร้อนนะครับ

คนขับรถส่งของกับคนขี่รถจักรยานยนต์

นัวเลยกลางถนนฮะ เอาครับ มึงมอไซค์นะเว้ย เฮ้ย เอาวะจอดดิ จอดดิควบ จอดดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาเลยครับ

โอ้ กล้อง อืม โอ้ย โอ้
ไม่ไปห้ามอะ

โอ้โหนี่เขาเบียดมากับจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
นี่แล้วตบเข้าซ้าย

จอดรถแล้วก็เจินกลางถนนครับ

เห็นไหมฮะเจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ

อยู่ตรงนี้นะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บนถนนแถวตะมนต์บางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะ
เขาก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยไปมีปัญหากันตอนไหนอะไรยังไง
เห็นอีกทีก็คือขับเบียดกันแล้วนะครับ
แล้วก็จอดรถลงมาต่อยกันอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ
เจ้าของคลิปพยายามเข้าไปห้ามนะค่ะอ่านี่พี่เขาลงไปเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้คลิปมันตัดไปพี่ก็บอกไม่ใช่ว่าเขาเขาปล่อยเลยนะ
เขาก็ลงไปห้ามแล้วแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครฟังฮะ
ไล่ต่อยไปถึงในซอย ทิ้งรถต่อยไปถึงในซอย
ซึ่งพี่เขาต้องไปต่อแล้วเขาไม่สามารถตามไปดูให้ต่อได้
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ เออ จบลงยังไง
เห็นไหมพี่เขาลงไปแล้ว พยายามห้ามแล้ว ค่ะ
แต่เขาไม่ฟังเลย แล้วสุดท้ายก็วิ่งไล่กันเข้าซอยไป

ข้าวซอยไปเชียงใหม่นะ อันนี้สมุทรสาคร